ว่าด้วยเรื่องกันของปลอมนะคะช่วงนี้นะคะก็คือเสื้อทีมฟุตบอลต่างประเทศปลอม

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่บุกจับพร้อมได้ของกลางเป็นเสื้อฟุตบอลปลอมสี่พันตัวนะคะ
ส่วนบรรดาขาดริ้งทั้งหลายเนี่ยนะคะตอนนี้ตำรวจไปสามารถไปจับสุราปลอม

และจำนวนคุณบอกคุณผู้ชมหน่อยสิ

เป็นเหล้าปลอมกรอกเองอยู่หลังบ้านนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
นำกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในอำเภอเมืองปฐุมธานีค่ะ
ซึ่งจุดนี้ถูกระบุว่าเป็นแหล่งผลิตสุราต่างประเทศปลอมรายใหญ่
พบของกลางเป็นเหล้านอกยี่ห้อดังสองร้อยรัง

อุปกรณ์ในการผสมสุราและขวดฉลากฟ้าจุกต่าง
คิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณสิบล้านบาท
และไปจับกลุ่มตัวคนงานชาวพม่าสามคน

ขยายผลมาจากการจับกลุ่มแหล่งผลิตเหล้าปลอมที่บางแคร์

และเหล้านอกปลอมเหล่านี้จะถูกส่งไปขายตามสถานบริการ

เรื่องของสุราอะไรมันออกอากาศในช่วงเวลาแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้

ได้แล้วล่ะว่ายี่ห้ออะไรบ้างนะฮะ
แล้วก็คือยี่ห้อนี้ถูกปลอมบ่อย
แล้วก็เป็นชื่อเสียงเสียหายกระฉ่อนเลยนะ

เหล้ายี่ห้อนี้เวลาจะสั่งต้องระวัง
แต่ว่าอันนี้เป็นความเสียหายจากการที่ไปถูกปลอมนะ

แต่นี่มาปลอมเขาซะเสียหายเลยนะฮะ

ร้านเหล้าต่างในกรุงเทพแล้ว

ด้านในอวนกูลหนึ่งในคนงานผสมเหล้าปลอม
รับสารภาพบอกผลิตเหล้าปลอมเฉลี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง รัง
ส่วนวิธีการเอาเหล้าราคาถูกสามยี่ห้อ
มาผสมในอัตราส่วนที่นายจ้างจดสูตรไว้ให้

อันนี้เอาสามยี่ห้อมาผสมกันโอ้จะเมาในลักษณะไหนครับเนี่ย
เมาหนักเลยนะคะแต่ว่าคือเขามีวิธีการทดลองมาแล้ว
ว่ากลิ่นมันใช่ถ้าเอาสามยี่ห้อนี้มันมาผสมกัน

เขาก็เลยใช้วิธีนี้แล้วก็จดสูตรไว้กับให้คนงานด้วย

ใช้ไม้พายคนให้เข้ากัน
ง่ายจังเลยแล้วก็กรอกใส่ขวด
ติดฉลากใส่กล่องเหมือนจริงมาก
จากนั้นนายจ้างก็จะมารับแล้วก็ออกไปขายนะคะ

แขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพ
ทหารกอรมนและตำรวจสนจักรวรรดิ

พบของกลางเป็นเสื้อฟุตบอลสโมสรชื่อดังเลย
และเสื้อฟุตบอลทีมชาติต่างเกือบ สี่พัน ตัว
คิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ สามสิบ ล้านบาท
จะมาแล้วด้วยนะ มีฟุตบอลทีมชาติด้วย ทีม ชาติต่างประเทศเนี่ยเตรียม พร้อมขาย อ่าใช่ใช่ใช่ คือเหมือนมากอะนะทั้งลายสกรีนแล้วก็เนื้อผ้านะคะครับ เอ อ ก็ดูเสื้อของมีของหลายชาติแหละฮะเขาบอกก๊อปเกรด เอ จาก จีนใช่ไหมเนี่ย เออครับ
พร้อมทั้งได้จับกลุ่มนายกัมปนาศประเสริฐศุกร์อายุ ยี่สิบห้า ปี

เขายอมรับสารภาพบอกซื้อสินค้ามาจากประเทศจีน

เอามาเก็บไว้รอจำหน่ายให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อ

ขายประมาณตัวละห้าร้อยบาท

บางทีก็คือสวยมากจับไม่ได้

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหามีไว้เพื่อจำหน่าย
ซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอม
มีโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกินสี่แสนบาท